เอาล่ะคุณผู้ชมข่าวแรกมาเริ่มกันที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันก่อน
เดี๋ยวนี้คนค้ายาเสพติดเหิมเกลิมโหดเยี่ยมขึ้นไปทุกวันแล้ว
เพราะว่าล่าสุดนะคะเกิดกรณีเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาจังหวัดกาลสินค่ะ
คือมีตำรวจสามนายเขาเข้าไปปราบปรามยาเสพติด
คือไปจับผู้ต้องหาค้ายาเสพติดแต่ปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะคะยิงต่อสู้
ทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนตำรวจอีกหนึ่งนายเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจนายนี้ประวัติก็ไม่ธรรมดาเป็นคนนิสัยใจคอน่ารัก
แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจที่สำคัญเป็นลูกชายของผู้กำกับสพเมืองหนองคายด้วย
อายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเองนะ อนาคตไกลเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้น
สักประมาณช่วงเที่ยงของวันนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจหลายหน่วยงานเลยค่ะระดมกำลังลงพื้นที่
ไปประมาณสักกว่าสองร้อยนายไปตรงจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือแพร่กลางน้ำที่
ดอนสมบูรณ์ตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาลสินนะคะ
วันนี้โอ้โหไปกันเยอะเลยนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นตำรวจของบ้านเมือง
พลตำรวจโทสุรชัยควรเดชคุปผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
แล้วก็ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินก็ลงพื้นที่นี่เลยค่ะ
สภาพคือจุดเกิดเหตุมีร่องรอยการต่อสู้
คราบเลือดยังติดอยู่เลยคุณสุวัสรา ใช่ค่ะ
จากพื้นจากเมื่อสักครู่นี่เป็นพื้นของแพร่นะ
เห็นรอยเลือดนะเป็นลักษณะคล้ายกับรอยเท้านะ
ค่ะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนนะคะ
ตอนนี้รายงานก่อนล่าสุด
พบศพของผู้เสียชีวิตแล้วนะคะก็คือสิบตำรวจโทสรร
พบศพแล้วแต่ว่าเล่าย้อนกลับไป
ก่อนเกิดเหตุสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือช่วงดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจเขาก็ไปติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหา
ยาเสพติดค่ะบางคนก็เป็นหมายจับค้างเก่าอย่างคนที่เป็นผู้ต้องหา
ที่ไปยิงตำรวจก็คือนายสุริยันเหล็กเพชรหรือว่าน้อยอายุ สี่สิบแปด ปี
นายคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับจังหวัดกาลสิน
หลบหนีคดีมียาบ้าไว้ในครอบครอง
ระหว่างที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ก็มาอาศัยอยู่ในแพร่กลางน้ำที่นี่แหละ

คือมาหลบกบดานอยู่ด้วยนะคะ
ตำรวจสามนายที่ไปปฏิบัติหน้าที่ไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาประกอบด้วย
ตำรวจโทสรานมุทาพร ดาบตำรวจปราโมททิพย์มงคล
ดาบตำรวจอมริตละลีซึ่งตำรวจทั้งสามนาย
เป็นชุดปราบรามยาเสพติดของกองกำกับการสืบสวน

ปิดล้อมตรวจค้นเพื่อที่จะจับกลุ่มผู้ต้องหาก็คือ
นายสุริยันเหล็กเพชร หรือว่านายน้อย
นายน้อยอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
แต่คุณผู้ชมเล่าเหตุการณ์ระหว่างการจับกลุ่มให้ฟังแบบนี้
ระหว่างการจับกลุ่มเนี่ยคือคนร้ายก็พยายามที่จะกระโดดน้ำเพื่อหนีเข้าฝั่ง
แต่ปรากฏว่าดาบตำรวจปราโมทก็พยายามที่จะพายเรือตามคนร้าย
คือพายเรือตามกะว่าให้คนร้ายหมดแรง
ถามว่าคนร้ายหมดแรงไหมไม่หมดแรงค่ะ
พยายามที่จะคว่ำเรือของดาบตำรวจปราโมทค่ะ
และสุดท้ายดาบตำรวจปราโมทก็ถูกคนร้ายยิงที่บริเวณแขนขวา

ตำรวจโทสรรซึ่งเป็นตำรวจอีกคน
แล้วก็เป็นลูกชายของผู้กำกับสพเมืองหนองคาย
พอเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดีก็พยายามที่จะกระโดดจากแพร่ลงมาว่ายน้ำ
เพื่อที่จะไปช่วย ดาบตำรวจปราโมท

ผู้ต้องหาเนี่ยคือไปยืนอยู่บนเรือแล้ว ใช่
โหดเยี่ยมดุร้ายมาก
คือช่วงจังหวะผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ตำรวจโทสรรเนี่ยก็พยายามร้องขอชีวิตนะ

ก็ ไม่ลดละความพยายามกระหน่ำรัวปืนไปที่

สุดท้ายร่างก็จมไปกับสายน้ำ
ในบริเวณลำน้ำเปล่าแล้วก็หายไปสักประมาณยี่สิบชั่วโมง
เที่ยงของวันนี้เจอศพของสิบตำรวจโทสรรแล้วนะคะ
เอาไปดูบรรยากาศแล้วก็ฟังเสียงของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
เล่าถึงเหตุการณ์เรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คือตำรวจเป็นทีไม่ยิงก่อนนะครับเพราะเห็นว่า นั่น
แต่ก็คือคนร้ายมีปืนกระโดดลงน้ำยิงจากน้ำเนี่ย
น่าจะเป็นปืนก๊อกนะครับซึ่งสามารถยิงจากน้ำขึ้นมาได้นะครับ
ก็เกิดการสูญเสียขึ้นครับ ก็ ถือเป็นบุคคลอันตรายไหมครับ
ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะครับ ทางทางเราทางเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมระดมกองสืบทั้งหมดมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวคงจะติดตามไล่ล่า
ก่อนที่จะเจอศพของสิบตำรวจโทสรรเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาหาอยู่คือตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะ
ค้นหาจนถึงช่วงสายสายช่วงสายสายนะคะพ่อและแม่ของสิบตำรวจโทสรัน
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกเกษมมุทาพรผู้กำกับสพเมืองหนองคายพร้อมภรรยา
เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุเลยมาติดตามความคืบหน้าในการค้นหาร่างของลูกชาย
พร้อมกับมีการทำพิธีก็คือการจุดทูบเรียกดวงวิญญาณ
และขอให้พบร่างของสิบตำรวจโทสรรลูกชายโดยเร็ว
เพราะว่าทีมชุดประดาน้ำใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วยังไม่พบ
ต่อมาทีมประดาน้ำพบศพผู้เสียชีวิตลอยมาติด
เจออยู่ตรงผิวน้ำนะคะห่างจากแพร่ที่เกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
ซึ่งจากการตรวจสอบสภาพศพพบว่า
ตอนที่ไปเจอนี่คือสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อเพราะว่าลงไปว่ายน้ำ
ส่วนบริเวณที่ถูกยิงประกอบไปด้วย กระสุนเนี่ย

กกหูและที่ท้ายทอยก็ทะลุเหมือนกัน
ก็เลยนำศพส่งโรงพยาบาลเพื่อชนะสูตรพลิกศพต่อไปค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ลงพื้นที่ไปกับตำรวจหลายนายค่ะ
ไปติดตามความคืบหน้าสำหรับคดีนี้ที่เกิดขึ้น นอกจากจะไปดูจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ไปที่นี่เลยค่ะโรงพยาบาลขอนแก่นไปเยี่ยมดาบตำรวจปราโมททิพย์มงคล
ซึ่งดาบตำรวจปราโมทก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บขณะที่ปฏิบัติหน้าที่
โดยนายแพทย์ธนิตธนานิตสังคมกำแหง
หัวหน้ากลุ่มงานศัลยกรรมเปิดเผยแบบนี้บอกว่า
ดาบตำรวจปราโมทถูกยิงที่บริเวณแขนกระดูกหัก
แล้วก็ได้มีการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ
แล้วก็คาดว่าจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวประมาณ หก เดือน
ถึงจะหายเป็นปกติค่ะ
นกระสุนยิงนะครับผมแล้วก็กระดูกหักนะได้ทำการรักษาโดยการผ่าตัด

แล้วก็ เคลื่อนย้ายกระดูกที่หัก

โดยคุณหมอสุภมงคลแพทย์เวรเป็นคนดูแล

ถ้าอย่างนี้ต้องรอดูที่สภาวะของกระดูกครับ

อาจจะประมาณสัก สามถึงหก เดือน
ส่วนเรื่องของการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่กำชับกำชา
บอกแบบนี้เลยนะบอกว่าได้สั่งการให้ทุกหน่วยเนี่ย
ตั้งจุดสกัดตามเส้นทางต่าง
ประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองด้วย

อาจจะหลบหนีไปตามด่านชายแดนต่างได้ค่ะ

ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ถือว่าประเทศไทยได้สูญเสียตำรวจน้ำดีไปอีกหนึ่งนาย